ของหญิงชราวัย เจ็ดสิบห้า ปีที่เสียชีวิต
จากเหตุกลุ่มวัยรุ่นยกพวกกันยิงถล่มบ้าน

ได้เข้าร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเรา
เพราะว่าเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

แต่ตำรวจยังไม่สามารถติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีได้ครับ
คุณผู้ชมฮะที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพวินาทีชีวิตนะครับ
ของนางทวีซ้อนศรีอายุเจ็ดสิบห้าปี
นอนพักรักษาตัวอยู่ในบ้านเลขที่ สามสิบห้าทับสิบเจ็ด
ถนนพหลโยธิน แขวงและเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร
ถูกยิงกระหน่ำด้วยอาวุธปืนกว่า ยี่สิบ นัด
ซึ่งต่อมากระสุนปืนเข้าที่ท้องนะครับหนึ่งนัด
หัวเข่าอีกสองนัด กระสุนฝังในเสียชีวิตในเวลาต่อมา

นางอารีนาคเขียวซึ่งเป็นบุตรสาวก็ได้นำมาร้องเรียน

เนื่องจากเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
ขณะที่ครอบครัวนอนพักผ่อนอยู่ในบ้าน
ก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์หลายคันขับวนไปมา
จากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
หลังสิ้นเสียงปืนพบว่านางทวีมารดาเนี่ย
ถูกยิงที่หัวเข่าและช่วงท้องเสียชีวิตครับ
นางอารีเชื่อว่าสาเหตุมาจากหลานชายและเพื่อน
ไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นจนมีเรื่องชกต่อยกัน
เวลาเที่ยงวันวันเดียวกันก็ได้มีวัยรุ่นสองคน
ขับรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
ก่อนจะยิงปืนขู่บริเวณหน้าบ้าน
แล้วก็มาเกิดเหตุยิงถล่มอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางคืนนะครับ
หลังเกิดเหตุทราบว่าตำรวจสามารถจับผู้ต้องสงสัยได้

จึงทำให้ครอบครัวเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนั่นเอง

ธวัชเกียรติ จินดาควรสนอง
ผู้กำกับการตำรวจนครบาลสายไหม เปิดเผยแบบนี้ครับ
ทราบว่ากลุ่มที่ก่อเหตุแล้วว่าเป็นใคร โดยมีนายไบค์แก๊งสามง่ามเป็นหัวหน้ากลุ่ม
และเบื้องต้นเนี่ยได้ขออนุมัติหมายจับไปแล้ว สี่ คน ซึ่งทั้งหมดเป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปี
ส่วนรายละเอียดยังไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะไหวตัวทัน
อย่างไรก็ตามตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างแน่นอน
และจะเร่งติดตามผู้ลงมือก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ